อีกหนึ่งเรื่องอย่างที่บอกไปนะคะว่า
หนุ่มคนไหนที่รู้สึกว่าอยากมีความรักอยากจะมีครอบครัวแล้ว
หาแฟนอยู่มีเศรษฐีนีคนนึงค่ะ

ขอรับสมัครสามีหนึ่งอัตรา
เงินไม่มีไม่ใช่ปัญหาขอแค่จริงใจและเอ็นดูลูกของเธอก็พอ ครับ

รับสมัครสามีหนึ่งอัตราพร้อมคุยพร้อมอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต
แก่แล้วไม่คุยเยอะคุยเลอะเทอะมันเด็กน้อย
เขาบอกว่าขอแค่หกข้อ
ข้อแรกผู้หญิงเนี่ยเป็นแม่ม่ายลูกติดสามคน

ตัวเขาเองว่าผู้ชายรับได้ไหม อ่า ข้อที่สองฝ่ายหญิงมีบ้านมีรถมีคอนโด

แต่ไม่ต้องกลัวเรามีปัญญาผ่อนทุกเดือนจ้ะ
ข้อ สาม ฝ่ายหญิงมีมอเตอร์ไซค์สามคัน กระบะเก่าๆสองคัน หกล้อเก่าๆหนึ่งคัน รถเก๋งเก่าๆหนึ่งคัน
ข้อสี่ฝ่ายหญิงมีอาชีพรับซื้อของเก่าเปิดเองดูแลเองบริหารเองมาห้าปีแล้ว
โอ้โหต้องบอกว่าอาชีพนี้เงินเข้าเยอะ
ข้อ ห้า ฝ่ายหญิงมีการศึกษาปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต การบัญชี แต่ไม่ได้ใช้ใบปริญญาหาเงินหางาน
ตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาชีวิตรอจบอยู่

ถูกและข้อ หก นิสัยใจคอเดี๋ยวมาศึกษากันต่อ แค่คุณเปิดใจกับคุณสมบัติของเราก่อน อ่าหก
ข้อนี้คือเป็นคุณสมบัติของฝ่ายหญิงที่ผู้ชายจะรับได้หรือไม่
รับได้ไหมคะใครรับได้ไปต่อค่ะคุณผู้ชม
ไปดูคุณสมบัติฝ่ายชายบ้างผู้หญิงบอกว่าไม่ขออะไรมากห้าข้อก็พอแล้ว
ข้อที่หนึ่งต้องไม่มีพันธะใดต้องไม่มีคนคุยต้องไม่มีแฟนไม่มีเมีย
วงเล็บถ้าเคยมีเมียแต่เมียเสียชีวิตแล้วได้อยู่นะ เขาเขียนว่า
มีเมียแต่เมียตายแล้วได้อยู่นะ เออ เออ ข้อที่สอง ต้องไม่รังเกียจความเป็นแม่ม่ายลูกสาม
ไม่ต้องรักลูกเราก็ได้แต่ขอให้เอ็นดูพวกเขาก็พอ ข้อที่สามไม่ติดเหล้าไม่ติดบุหรี่
ไม่ติดการพนันเธอใช้คำว่าไม่ติดนะไม่ได้บอกว่า เออ ไม่ใช่ว่าไม่ดื่ม
ได้แต่ต้องไม่ติด ไม่ติด ข้อสี่ขอผู้ชายที่มีความเป็นลูกผู้ชาย
เรื่องเงินไม่ต้องคุณไม่ต้องซัพพอร์ตเราด้านการเงินเรามีขอความเป็นลูกผู้ชายจากคุณก็พอ
ข้อสุดท้ายข้อห้า พร้อมที่จะคบและซื่อสัตย์ต่อกันไม่ถือมีดรอแทงข้างหลังกันตลอดเวลา
ข้อนี้ใครมีส่งใบสมัครไปเลยจ้าเธอทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะว่า
ลองเปิดใจดูแล้วคุณจะรู้ว่าสวรรค์มีจริง
นี่ ต้องบอกว่าขายของเก่ง เออเอา ขายสุดอะไรสุดก็จบบริหารธุรกิจมาเนาะ เพื่อน ครับ
เพื่อนก็ช่วยแชร์ได้แชร์ไปจนกว่าจะเจอเนื้อคู่
ถ้าไม่เจอจริงเราก็พร้อมจะโสดตลอดชีวิตเราประกาศชัดเจนแล้ว
แล้วคุณล่ะ พร้อมจะชัดเจนกับเราหรือยัง โอ้โห แต่ละประโยคนี่แหม โอ้โ ห
นี่ไงเขามีสมบัติสำนวนเขาเรียกว่าเป็นคนที่คิดแล้วก่อนที่จะโพสต์ข้อความเหล่านี้
ถูกคือไม่ได้โพสต์เอาสนุกหรือว่าโพสต์เรียกยอดไลค์คือคิดมาดีแล้วว่า
คือในเมื่อยุคนี้มันยุคของข้อมูลข่าวสารอะ

เอาเลยเอาประกาศเลยขอให้ได้ห้าข้อนี้ก็พอ
แต่ปรากฏว่าพอโพสต์ปุ๊บ
เนี่ยส่งรูปมาผมสนใจครับอย่างงู้นอย่างนี้นี่
อย่างผมไม่แคร์แต่ผมแคร์ความรู้สึกของคุณมากกว่าครับ
ฝ่ายหญิงก็เลยลบโพสต์ออกไปเพราะว่าคือมันก็เข้ามาโพสต์กันเยอะมาก
ไปนะฮะก็ต้องต้องฝากเตือนคุณผู้หญิงนะระวังคือ มันมันก็ต้องสแกนด้วยอะ
คือคนที่เข้าไปหาคุณเขาจะหวังแค่สมบัติหรือเงินคุณหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าโลกออนไลน์ค่ะคือเรารู้หน้าไม่รู้ใจจริงนะ
จะเอารูปใครมาตั้งเป็นโปรไฟล์ก็ได้จะแบบเขียนโปรไฟล์ขึ้นเองก็ได้ว่าเรียนที่ไหนจบยังไงทำงานอะไรแบบนี้ค่ะ
มันอันตรายเหมือนกันก็ศึกษากันดีคุยกันคุยกันให้รู้กันก่อนว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเป็นคนแบบไหนกัน
ครัวเป็นยังไงอย่างนี้นะฮะเพราะว่าคุณอยากมีคนนี้เป็นคนสุดท้ายอยากให้แบบได้คนที่ดีที่สุดไป
ถูกอยากก็อยากให้ได้คนที่เป็นคู่ชีวิตแล้วก็จะอยู่ด้วยกันรักกันซื่อสัตว์กันไปจนแก่เฒ่า
โอ้ชอบมากเอาให้ถ่ายไว้เลยน้องมิ้นชอบมาก
อ้าวใครสนใจสมัครไป สมัครไปสมัครไป แก่แล้วไม่คุยเยอะคุยเลอะเทอะเป็นเด็กน้อยนะครับนะฮะชอบมากเดี๋ยวเอาไปโพสต์เป็นแคปชั่นไอจี